คุณผู้ชมทีนี้พาไปดูเรื่องนี้ที่จังหวัดเชียงใหม่กันหน่อยนะคะ
ถามหน่อยเคียวเอาไว้ทำอะไรคะเคียว

ผัวชาวสิงคโปร์บอกไม่ใช่ค่ะไม่เกี่ยวเมีย
เป็นเหตุการณ์หึงโหดนะคะผัวชาวสิงคโปร์ค่ะหึงโหดเมียค่ะ
คุณผู้ชมเอาเคี้ยวอันนี้แหละไปเกี่ยวขาเมียไปเกี่ยวหลังเมียเมียได้รับบาดเจ็บนะคะก็หึงอะก็หวงอะก็เลยต้องทำแบบนี้ค่ะที่สุดแล้วตำรวจสภแม่ปิงนะคะก็เลย
ตำบลหนองป่าครั่งอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่
ไปตรวจสอบผู้ชายคนนี้เห็นไหมเห็นไหมเสื้อขาวอะ
ชาวสิงคโปร์ค่ะชื่อว่านายอัมเบอร์ซิงอายุสามสิบแปดปี
มือคนก่อเหตุมีเคียวด้วย มีเคียวด้วยยืนรอให้การกับตำรวจนะคะ
พร้อมกับของกลางนี่นะชี้จุดเกิดเหตุแบบนี้ค่ะ
ตำรวจก็ท้ายไว้แบบนี้นะคะส่วนคนที่ได้รับบาดเจ็บก็คือ
นางสาวปริชาติปันเรืองกิจอายุยี่สิบเก้าปีภรรยาของผู้ก่อเหตุ
ได้รับบาดเจ็บถูกเขียวไปฟันเข้าที่ขา
แล้วก็ที่หลังเจ้าหน้าที่กู้ภัยปฐมพยาบาลเบื้องต้น
แล้วก็นำตัวส่งไปรักษาต่อที่โรงพยาบาลเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
อยากฟังนายอันเบิร์ตไหม อันเบิร์ตบอกว่า อ่าเขาว่าไง
ตัวเขาเองนั้นอยู่กินกับผู้บาดเจ็บก็คือเป็นภรรยา
อยู่กินกันมาฉันสามีภรรยานานกว่าหกปีมีลูกด้วยกันสองคน
คนหนึ่งอายุสี่ขวบคนหนึ่งอายุห้าขวบที่ผ่านมาทั้งสองก็เคยนะ
เคยมีเรื่องทะเลาะเรื่องของความหึงหวงมาแล้วหลายต่อหลายครั้ง
เนื่องจากว่าคนเจ็บเนี่ยเป็นคนสวยไงหน้าตาดีไง
ก่อนเกิดเหตุช่วงเช้าค่ะตัวเขาเองเนี่ยอันเบิร์ตบอกว่าตัวเขาป่วย
ก็เลยให้เมียเนี่ยพาลูกไปส่งที่โรงเรียนแทนเวลาผ่านไปแล้ว
นับเวลาเป็นวินาทีกันเลยทีเดียวนะคะ ผ่านไปนานกว่าหนึ่งชั่วโมง ค่ะ
ก็ยังไม่กลับมาพยายามโทรศัพท์ตามเมีย
แต่เมียก็ไม่ยอมรับสายเอาล่ะทำยังไงอะ
จอดอยู่จุดเกิดเหตุแบบนี้ อ๋อแล้วรถคันเมื่อกี้สีดำๆ
จอดอยู่จุดเกิดเหตุแบบนี้ตาม จี พี เอส เมียไปต่อมาเนี่ย
เขาบอกว่าเขาขี่มอเตอร์ไซค์ไปเลยนะมาพบเมีย
ด้วยความหึงหวงค่ะก็เลยทะเลาะวิวาดกันมีปากเสียงกันขึ้น
หลังจากนั้นก็บันดาลโทษะชกภรรยาไปแล้วนำเขียวที่พกติดตัวไปด้วย
พกเขียว โอ้ยพกเขียวเกี่ยวข้าวเอาไป ด้วยไปเกี่ยวเมียค่ะ
เกี่ยวเข้าที่ขาขวาแล้วก็ด้านหลังจนภรรยาได้รับบาดเจ็บ
ระหว่างนั้นมีพลเมืองดีเห็นเหตุการณ์ก็เลยพยายามที่จะ
เข้ามาช่วยห้ามปลามเอาไว้ได้นะคะตัวเขาเองเนี่ยก็
โทรศัพท์ไปเรียกรถพยาบาลมารับตัวเมียไปส่งที่โรงพยาบาลค่ะ
ความจริงปกติผมส่งลูกไปโรงเรียนทุกวัน
วันนี้ไม่สบายก็อยู่บ้านแล้วก็ให้เขาไป
ติดตาม อ่ารู้จักกันอยู่อยู่ที่ไหน
ด้านร้อยตำรวจโทยิงทันชนกพรหมราชพนักงานสอบสวนสภแม่ปิง
บอกว่าสาเหตุก็นี่แหละน่าจะเกิดจากความหึงหวง
ตอนนี้ตำรวจได้มีการตรวจสอบจุดเกิดเหตุเก็บพยานหลักฐานต่าง
แล้วก็ยึดเขียวที่เขาใช้เป็นอาวุธไปแล้วนะคะ
ควบคุมตัวนายอาเบอร์ไปสอบปากคำที่โรงพักเพื่อดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปค่ะ